ดูก่อนวันนี้เท่าไหร่คะวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิสิบห้าสิบหก
คอรมอสัญจรคอรมอสัญจรเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครั้งแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้ อืม
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกระบี่นะคะคุณผู้ชม
ไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะนี่เขาเตรียมอะไรอะ
เตรียมรับแล้วเตรียมรับแล้วกระบี่เนี่ย
ปากใต้ต้องมีอะไรคะเสื้อปาเต๊ะใช่ไหม
นี่ค่ะทำเสื้อปาเต๊ะลมหายใจของกระบี่
ลมหายใจของกระบี่เขาคือคอรมอลมาทั้งที
ก็ต้องไม่ธรรมดาต้องทำเสื้อปาเต๊ะให้คอรมอ
สวมใส่กันทั้งคณะคอรมอลเนี่ยก็จะมีสองสีเลือกเอา
สีฟ้าหรือว่าสีเหลืองนี่ค่ะลวดลายลมหายใจของกระบี่นะคะ
คอรมอชุดหนึ่งมีกี่คนคะ สามสิบห้า สามสิบหกใช่ไหมคะ สามสิบหก
รวมนายกรัฐมนตรีด้วยก็ทำไว้เต็มจำนวนนี่
เสื้อเหลืองก็จะประมาณนี้ ลุงตู่น่าจะใส่ ลุงตู่ใส่ตัวไหน
ทำไมทำไมคุณจะรู้ อยากรู้อยากรู้ไม่เหมือนคนอื่นหรือเหมือนคนอื่น
อ่าเอาเนี่ยนี่เสื้อลุงตู่เหรอ ใช่ค่ะก็มีสองสีลุงตู่ต้องเลือก
ไม่ได้มากกว่านี้แล้วเหรอ ไม่ได้มากกว่านี้
สีเหลืองหรือว่าสีฟ้านะคะสีเหลืองและสีฟ้าเตรียมไว้ให้คณะรัฐมนตรี
คุณว่าลุงตู่กับลุงป้อมจะใส่สีเดียวกันไหม ปุ้ยเดาว่าคนละสี
เห็นไหมเห็นไหม ความชอบแตกต่างกันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ
การเมืองไม่เกี่ยว สองคนนี้เป็นแฟนคลับลุงตู่คนลุงป้อมคนใช่ไหม?
ใช่ ใช่เป็นแฟนคลับลุงป้อมค่ะพี่เป็นแฟนคลับลุงตู่นะ
ถูกต้อง นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคือครม.เนี่ยก็จะมีสองสีให้เลือก
เลือกเอาว่าฟ้าหรือว่าเหลืองส่วนคนอื่นในจังหวัดกระบี่
ก็มีสีอื่นไปจะไม่ใช่สีเดียวกับคอรมอลเดี๋ยวจะงง
ถูกต้องแล้วฮะ แต่เขาตัดเย็บสวย เดี๋ยวจะงงนะคะนี่สีม่วง
สวยค่ะสวยค่ะแล้วจะบอกว่าลวดลายลมหายใจกระบี่เนี่ย
ออกแบบโดยคุณพัฒนสินชูทองนะคะท่านเป็นศิลปินอิสระของกระบี่ค่ะ
นี่ท่านนี้สื่อถึงอะไรคะวิถีชีวิตของคนกระบี่
ลวดลายประกอบด้วยอะไรบ้างเส้นลายโค้งเป็นสภาพภูมิประเทศของกระบี่
ที่มีทั้งเถือกเขาแล้วก็เกลียวคลื่นใช่ไหม แล้วก็ลายเรือหัวโทง
เป็นวิถีชีวิตผูกพันกับทะเลลายทางปามโหกระบีปลูกปลามเยอะมาก
ลายทางปาล์มเป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรปาล์มน้ำมันก็คือของกระบี่นะคะ
ลายหอยเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์และความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล
แล้วก็ผ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นการพิมพ์ลายด้วยระบบดิจิทัลลงบนผ้าคอตตอนแล้วก็ผ้าซาตินนะคะ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องกระบี่ดูอยู่เหลือก็ส่งมาทางนี้ได้ อยากใส่เหมือนกัน
สายต้อนรับคอรมอครั้งแรกของปี เพราะว่าติดโควิดมาไง ไม่ได้ประชุมคอรมอ สัญจรเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะอะทีนี้ไป
ดูเรื่องที่เราต้องลุ้นกันรายวันเลยนะคะเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติ เรื่องของอะไรตัวเลขการฉีดวัคซีน จากแอปหมอพร้อมนะคะรายงานกันทุกวันเท่าไหร่อะสิบ สี่พฤศจิกายนแสนสองน้อยนะ อ่าเข้าใจค่ะแล้วก็เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ อืม อ้าวอ้าว แสนสอง ฮะก็เป็นสุดสัปดาห์ให้คุณหมอพักบ้าง
เรียงกันไปแบบนี้นะคะดูภาพรวมหน่อยไหมภาพรวมยอดฉีดเท่าไหร่คะ
ส่วนเข็มสอง สามสิบหกล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด รายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลือเวลาอีกสี่สิบเจ็ดวันสามสิบหกล้านนี่เกินครึ่งมาก็เยอะแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งเราคิดว่าห้าสิบ ห้าสิบล้านโดส

ใช่ค่ะตอนนี้ก็เหลืออีกสักประมาณสิบสี่ล้านโดส
กับเวลาอีกสี่สิบเจ็ดวันหารดูต้องฉีดเท่าไหร่ต่อวันคะ
มีโอกาสนะถ้าประมาณหลักห้าแสนหกแสนได้
มีโอกาสค่ะลุ้นกันแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ